คุณผู้ชมคะตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่ระยองรถกระบะคันนี้พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของน้องผู้หญิงอายุสิบสอง
น้องบาดเจ็บสาหัสรถกระบะหลบหนีไป
คุณผู้ชมดูภาพนะคะเหมือนรถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ย
กำลังจะกลับรถชะลอเห็นไหมคะนี่แล้วโดนชนเข้าไปเต็มแบบนี้
จะบอกว่ารถกระบะคันนี้ไม่รู้ว่าชนคนมันไม่ได้เพราะชนไปแบบเต็มอะค่ะ
แต่กระบะคันนี้คือหนีหายไปเลยนะคะ โอ้หนีไปเลยเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนถนนสายคลองปูนปากน้ำประแส
ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ตำรวจสภ.ครับ ปากน้ำประแสจังหวัดระยองไปตรวจสอบ
น้องผู้หญิงอายุสิบสองก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บ
ใส่เสื้อยืดกีฬาสีเขียวกางเกงขาสั้นสีดำอาการสาหัสค่ะ
เลือดไหลขาหักกระดูกเชิงกรานหัก
กู้ภัยปฐมพยาบาลประสานกู้ชีพของโรงพยาบาลมารับตัว
แต่กระบะคือหนีหายไปเลยครับไม่หยุดช่วยเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตรวจยึดกระบะคันที่ชนน้องเอาไว้ได้
กระบะอีซูซูสีบรอนทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงสี่สามเก้าสองจันทบุรี
คันนี้ค่ะคันเดียวกันกับที่เห็นในคลิปภาพ
แล้วเห็นไหมคะมีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้ารถนะคะ

ญาติคนขับรถกระบะติดต่อขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายอาทิตย์เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าวันเกิดเหตุเดินทางกันมาหลายคน
ระหว่างที่ขับรถรถจักรยานยนต์ของเด็กผู้หญิง
ลออยู่เลนซ้ายแล้วกลับรถตัดหน้าในระยะประชันชิด
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้องแบบเต็ม
แล้วถามว่าหนีทำไม

ถามคือแล้วหนีหายไปทำไม
แล้วทำไมไม่รับผิดต้องให้ญาติออกมาให้ข้อมูลแทน

นายอาทิตย์บอกว่าอ๋อที่หายตัวไป
เพราะว่าญาติเขาที่ขับกระบะตกใจมาก
ไม่ได้หนีแค่ตกใจ
จะขอรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แต่ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรนะคะ
ให้แต่นายอาทิตย์ที่เป็นญาติ
ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวแทน ทางทางของผมอะคือมาทาง คือดูจากกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะคือ ทางทางของผมอะคือมาทางตรงแต่น้องอะ
จะเลี้ยวไม่ไม่ทราบว่าจะเลี้ยวกลับรถหรือจะเลี้ยวเข้าซอยนะฮะแต่ทีเนี้ยคือว่า เข้าซ้ายนิดนึงแล้วก็ชะลอรถแล้วก็เลี้ยวเลยทางผมอะคือตกใจมากัน หลายคนอยู่ฮะแต่คือมีการตกใจ เลยทำอะไรไม่ถูกคือ
บอกว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ
แต่ควรจะลงมาช่วยค่ะ

พอหนีไปเนี่ยมันเกิดคำถามตามมาเยอะไงคะ
คุณเมาหรือเปล่าหรืออะไรกันแน่แล้วทำไมคุณหายตัวไปเลย
ไม่มาพบตำรวจไม่มาคุยกับนักข่าว

ญาติคุณมารับผิดชอบแทนมันไม่ได้

คุณคือคนขับที่ไปชนคนบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจสพปากน้ำประแสระยองบอกว่า
ก็ตรวจสอบรวบรวมหลักฐานนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะนะคะ
เดี๋ยวจะมีการประสานกับญาติของน้องวัยสิบสองที่บาดเจ็บ

แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เข้าใจนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุย

น้องผู้หญิงอายุสิบสองก็ยังไม่มีใบขับขี่เนาะ
ในการขี่รถจักรยานยนต์ก็เข้าใจแหละในมุมนี้
แต่อีกมุมหนึ่งคือกระบะชนน้องเขา
น้องเขาเจ็บแล้วเจ็บหนักทำไมคุณไม่หยุดช่วยเลย อืม